ก็มีคอมเมนต์เข้ามามากมายนะคะว่า
หรือเราตีความกันไปเราลืมนางเอกคนนี้หรือเปล่า

เพราะว่าน้องขวัญเนี่ยจริงนะคะก็กำลัง in love อยู่กับแฟนใหม่นะคะ

คือตอนแรกโทรไปหาน้องขวัญอุสามณีคุณผู้ชม

ใช่ได้เบอร์เป็นคุณเบอร์คุณแม่มาแต่ขวัญรับ

ก็ถามไปเนี่ยถามถ่ายนะคะเพราะว่าน้องขวัญก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องตู้เย็นจำได้ไหมที่ทะเลาะกันคุณผู้ชม

ทางคนที่จัดการตู้เย็นเนี่ยเขาต้องยกฟ้องไปแล้วก็มาเขาเลยดูแล

ก็เลยถามถ่ายเรื่องราวข่าวคราวขวัญบอกว่าช่วงนี้ไม่รับงานค่ะพี่แจ๊ค
เพราะว่าหนูเนี่ยแบบคือมันยุ่งมากแล้วก็ตอนนี้ทำธุรกิจอูซี่ของนางอยู่นะคะ
ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่รับงานเป็นเดือนสองเดือน
น้องแหละจะออกผลิตภัณฑ์ ที่สำคัญขวัญบอกว่าเดี๋ยวหนูจะไปเมืองนอก

ก็คือพี่แก้วพี่สาวเนี่ยค่ะอยู่ออสเตรเลียนะคุณผู้ชมก็ใกล้คลอดแล้ว
หมายถึงพี่สาวน้องขวัญใกล้คลอดแล้ว

เออจะไปดูหลานเขาบอกนะคะแล้วก็จะหายไป สองสาม เดือนเลยประมาณนั้นนะคะ
คนก็คิดอีกว่า เอ๊ะหลบ ข่าวหรือ เปล่าอะไรหรือเปล่า แต่ ดิฉันก็แบบ ก็
ก็สองสามเดือนนึงก็เลยขอบคุณน้องขวัญไปนะคะหลังจากนั้นพอมันมี
แบบว่าเออมีคนแบบมาใบ้ว่าเออขวัญก็ติดโผล่ด้วย
ดิฉันพูดความจริงนะคะก็โทรกลับแต่ขวัญก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วนะคะก็
รอกันดูอีกทีละกันนะคะใจเย็นๆค่ะเรื่องนี้ไม่ว่าจะนางเอกคนไหนยังไงก็ตาม
แต่นะคะก็คือมันก็เป็นเรื่องของเขาแหละการมีลูกถือว่าเรื่องดีนะสมัยนี้ค่ะ
ดิฉันเนี่ยค่ะไม่มีมดลูกนี่เครียดมากเลย
ฉันจะบอกว่าเดี๋ยวพูดไปพูดมาอักษรย่อจอจานมานะ
ไม่มีนะคะฉันไม่มีมดลูกนะคะ
เห็นคุณไปกอดกับคุณว่านมาเมื่อคืนนี้

ต้องเคลียร์กับน้องฟางด้วยนะคะ